และบ้านช่องห้องหับให้สะอาดสะอ้านนะคุณผู้ชม
เพราะบางทีเนี่ยพวกแมลงต่างมันก็ชอบมา
กัดกินหรือทำลายข้าวของบ้านเรานะคะ
เคยไหมเวลาเราไปรื้อหนังสือเก่า
พอรื้อมาโอ้โหหนังสือขาดหมดเลย
มีแมลงมันไปกัดไม่ใช่ปลวกด้วยนะ
แต่จะเป็นตัวอะไรป้องกันแบบไหน
ไปติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์ อะแมลงที่ว่านี้นะคะคุณผู้ชมคือแมลงสามง่ามนี่หน้าตา มันเป็น แบบนี้ใช่แล้วค่ะคุณชนะเป็นแมลงแมลงสามง่าม
ขนาดเล็กความยาวสักสิบถึงสิบสองมิลลิเมตรไม่มีปีกสีเทาๆมันๆวาวๆอาหารของมันคือหนังสือกาวกระดาษรูปถ่ายน้ำตาลหรือพวกกระดาษวอลเปเปอร์
รวมไปถึงพวกพรมเสื้อผ้าผ้าไฟผ้าไหม
ผ้าใยสังเคราะห์และเครื่องหนังด้วย
นึกจะพอจะพอนึกออกแล้วใช่ไหมคะ
คือสัตว์ตัวนี้มันสามารถมีชีวิตอยู่ได้มากกว่าหนึ่งปี

เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ยาวนานมากมายทีเดียว
สามารถวางไข่ได้ตลอดทั้งปี
แล้วมีประเภทที่อยู่ในบ้านเรากับอยู่นอกบ้าน
ถ้าอยู่นอกบ้านเนี่ยมันก็จะมักกินเศษอาหาร

ทีนี้ทำยังไงถ้าหากว่าเราเจอมันอยู่ในบ้าน
อันดับแรกนะเราแนะนำคือให้คุณผู้ชมเลือกใช้วิธีไหนก็ได้นะ
อย่างแรกใช้กฎบอริกชนิดผง
มันเป็นสารเคมีชนิดฆ่าเชื้อนะคะ
สามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีพันธุ

ตามรอยแตกของผนังหรือว่าจุดที่มันอาศัยอยู่ก็ได้

คุณจะเอาเป็นอบเชยการพลู

เปลือกส้มเปลือกมะนาวเปลือกแตงกวาก็ได้
เอาไปวางอันนี้จะดูธรรมชาติออร์แกนิคนิดนึง
ไม่ทำร้ายมันมากแต่มันไม่ชอบกลิ่นของพวกเหล่านี้

หรืออย่างที่สามทำกับดักเลยค่ะ
อันนี้ก็อาจจะต้องใช้กลไกนิดนึง
แต่ไม่ยากเกินไปคือนำขวดโหลเป็นโหลแก้วเนี่ยนะคะ
ขนมปังเข้าไปข้างในแล้วก็เอาเทปกาวพันด้านนอก

จากนั้นไอ้ตัวแมลงสามงามมันจะได้กลิ่นขนมปัง

มันก็จะเข้าไปไต่เข้าไปในขวดโหลเท่านั้นแหละค่ะ

คุณชนะเคยลองไหมไต่ขึ้นที่สูง ลื่นแล้วก็หล่นลงไป
ผมไม่ใช่แมลง แซวเล่น
วิธีสุดท้ายกำจัดด้วยอาหารโปรดมันซะเลย

เพราะฉะนั้นเอากระดาษมามัดรวมกัน
น้ำให้เปียกชื้นนิดนึงแล้วไปวางเอาไว้
จากนั้นแหละค่ะมันจะมาเกาะกัดกินอย่างอเด็ดอร่อย

เช้าวันรุ่งขึ้นมาคุณก็นำกระดาษนั้นไปเผาทิ้งได้เลย
นะ ใช่ส่วนวิธีการป้องกันบ้าง เอาวิธีการกำจัดนะ
สั้นง่ายเลยดูแลความสะอาดของบ้านเรา
ดูดฝุ่นทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง
หรือว่าบ้านไหนที่มีรอยแตกร้าวของผนังหรือท่อ
มันจะเกิดความชื้นแล้วมันจะชอบไปอยู่ตรงนั้น
เราก็พยายามระบายอากาศอย่าให้มันชื้นนะคะ
หรือว่าติดตั้งเครื่องลดความชื้นก็ได้
ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับแม่บ้านดีนะคะนำมาแชร์กัน
ถ้าหากว่ามีประโยชน์ก็แชร์กันได้เลยนะจ๊ะ
นี่ไงเคล็ดลับของคุณแม่บ้านนะ
ค่ะคุณพ่อบ้านต้องนำไปปฏิบัติค่ะ
คนที่จับต้องเป็นพ่อบ้านค่ะ